เมื่อคุณบี้กับคุณโมเริ่มเปิดตัวมากขึ้นค่ะ

บอกเลยว่าเป็นคู่รักที่หารูปคู่ยากมาก

สำหรับคู่รักคู่นี้แหละนะคะ
กับคุณบี้เขาบอกว่าคบหาดูใจกันมาพักใหญ่มาก
แล้วก็แถมคุณแม่ของหนุ่มบี้เอง
ก็ดูจะปลื้มสาวโมเอามากเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ
ยิ่งตอนนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาขึ้นเรื่อยค่ะ
ก็เอาทำให้แฟนคลับของสาวโมก็เฮลั่นดีใจกันยกใหญ่เลย

ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเปิดตัวมากขึ้น
เพราะว่ามีคนเห็นทั้งคู่เนี่ย
ไปไหนมาไหนด้วยกันแบบไม่ได้ปกปิดเหมือนเมื่อก่อน

ถึงแม้ว่าก่อนอันนี้ทั้งคู่ก็จะแอบไปไหนมาไหนด้วยกัน
แต่ก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้ลงรูปคู่กัน

ยวกันแต่ว่า รวมทั้งครั้งนี้ด้วยเขาบอก

ก็คือคนก็จับได้ว่าไปที่เดียวกัน
น้องก็พอจะสืบทราบว่าเขาก็ชอบไปตีแบตด้วยกัน
ณจุดนี้น้องสังเกตว่าเขาเคยไปตีแบตด้วยกันตอนเย็นๆแถวห้วยขวาง
ก็เขารู้จักกันเขาก็ต้องไปตีแบตด้วยกันได้สิ

บ้านเขาอาจจะอยู่ใกล้แถวนั้นทั้งคู่
แถวนั้นมันอยู่ใกล้ๆเหมือนพุ่งมาจากเขาไปอัดรายการตรงใกล้ๆ ที่แกรมมี่
แล้วก็ออกมาเลยแล้วว่าไปกันหลายคน
โอเคก็ไปเป็นแก๊งแหละ ตีแบดเขาตีกันสองคนเหนื่อยเหนื่อย แล้วก็หาอะไรของ
กินแถวนั้นเยอะอร่อยน้องก็ชอบไปบ่อย ห้วยขวางโอ้โหของกินเยอะ ห้วยขวางอะนะ คุณไปหาอะไรกินคะแองจี้ แองจี้ไปหาอะไรกิน อ่า โอ้มีหมดค่ะเป็นที่อยู่ของแบบคล้ายๆว่าน้องๆที่ชอบชอบทำงานตอนกลางคืนนะคะ เติมหน้าเสร็จมีแบบว่าคนขับรถนะคะ
รถหรูมากตั้งแต่จะเบ้นจะอูปอเช่ลงมาจอดปุ๊บน้องแทงหน้าปั๊บไม่ถึง
นี่คุณไปยืนเฝ้าอยู่แถวนั้นเหรอคะแองจี้

หมอกระเป๋า ครับผม